ไปดูเรื่องของประเพณีกันก่อนเลยดีกว่า

ประเพณีอยู่ที่จังหวัดนครพนม
มีอะไรให้โชว์คุณผู้ชมฮะ เซิง

ไปดูภาพกันหน่อยเป็นภาพที่ชาวตำบลพิมาร
ในอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมค่ะ
จัดขึ้นแล้วนะคะสำหรับงานประเพณีบุญบ้างไฟ
ที่สำคัญคือขบวนแห่บุญบ้างไฟ

ใช่ค่ะยิ่งใหญ่และสนุกสนาน
ไปอันอันล่ำน้ำเนาะ เออ

คุณผู้ ชมได้สองคำท้องถิ่นแล้วนะฮะ แคทแรดแปลว่าเพี้ยน ภาษาอีสาน นะครับนะคะอ่าแค่แรด เพี้ยน แบบ
พูดแบบไม่ชัดเท่าไหร่นะคะบรรยากาศทั้งหมดที่เห็นไปเป็นงานบุญบั้งไฟ
ที่ตำบลพิมานอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมค่ะก็ร่วมกันเซิ้งบั้งไฟฟ้อนรำครึกครื้น
ถือเป็นงานของชาวบ้านที่งานนี้แหละจะจัดขึ้นเพื่อความสามัคคี
และร่วมสืบสานวิถีชีวิตท้องถิ่นอีสานโดยทำบั้งไฟไปจุดบูชาพญาแถน
ขอฟ้าขอฝน งานนี้ก็เน้นประเพณีโบราณ
เขาไม่ใช่ใช้เงินพันเงินหมื่นนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีการพนันนะคะ
โดยเฉพาะปีนี้สภาพอากาศแห้งแรง
หวังว่าการจุดไฟจุดบ้างไฟบูชาพญาแถน
ผู้ดูแลเรื่องฝนฟ้าอากาศให้ตกต้องตามฤดูกาล
จะได้มีความอุดมสมบูรณ์ทำไร่ทำนาได้ดี
ปีนี้จุดบ้างไฟแสนบ้างไฟล้านรวมสิบสองบั้ง
สร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความสุขให้กับชาวบ้าน
ตลอดทั้งงานค่ะ ครับ